คือมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ตั้งใจไปขุดเหมือนมันคล้ายกับขุดลอกคลองอะค่ะ
เพื่อที่จะทำทางให้น้ำเนี่ยไหลจากคลองเข้าไปในบึงเก็บน้ำของหมู่บ้าน
แต่คาดว่าจังหวะที่ขุดเนี่ยไอ้ดินที่มันกองสูงกันประมาณสามเมตรเนี่ยนะคะ
มันน่าจะโดนน้ำซ้อสุดท้ายแล้วดินที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ถล่มทับร่างเขา
โผล่มาเหลือแค่มือแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจภูทรโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่สระน้ำบึงสแก่บ้านดอนชมพูเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
ไปถึงก็พบศพของนายมานะปลั่งกลางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
วัยห้าสิบสองปีของบ้านดอนชมพูอยู่ในร่องน้ำสภาพคือถูกดินถล่มทับร่าง

กู้ภัยกับชาวบ้านก็ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ
ถึงจะนำร่างของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรายนี้ขึ้นมาได้
สอบถามนายสัมเภาจุนกลางชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เห็นนายมานะเนี่ยออกมาขุดร่องน้ำ
จะให้ปริมาณน้ำในคลองมันไหลเข้าไปในบึงเก็บน้ำของหมู่บ้าน
แต่คิดว่าช่วงที่ขุดดินเพื่อเปิดทางน้ำไหลเนี่ย
ชั้นบนที่มีความสูงเกือบสามเมตรน่าจะถูกน้ำซ้อค่ะ
ดินก็เลยพังถล่มลงมาทับร่างนายมานะที่อยู่ข้างล่าง
ก็เวลาดินถล่มคุณผู้ชมตั้งตัวอะไรไม่ทันจริงนะคะ
เวลามันมามันมาแบบถาโถมเลยอะ

เขาก็ถูกดินถล่มทับอยู่ในนั้นจนกระทั่งมีชาวบ้านเนี่ยออกมาดักปลา
เห็นรถของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจอดอยู่ก็เลยเดินไปดูเพราะว่าไม่เห็นคน
พอเดินเข้าไปดูใกล้ก็เห็นเลยนะคะเพราะอย่างที่บอกมือโผล่มาข้างนึงอะค่ะ
ก็เลยรู้ว่านายมานะถูกดินถล่มทับเสียชีวิต
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ